ไปดูภารกิจการค้นหาร่างของน้องผู้ชายอายุ สิบห้า ปีน้องอาชิครับจมน้ำหายไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ครอบครัวก็ยังมีหวังนะครับ หวังว่าจะได้เจอน้องอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะแบบไหนก็ตาม
วันแล้วครับในการค้นหาภารกิจในวันนี้นะครับชุดกู้ภัยหลายหน่วยงานครับ
ประสานพลังกันกว่า ห้าสิบ คน ภาพมุมสูงจะเห็นเลยว่าคือน้ำเนี่ยก่อนหน้านี้คือน้ำลดจะเห็นสันดอนทราย อืม ค่ะ
แล้วคนก็จะเดินข้ามไปได้แต่จุดที่น้องลงไปเล่นน้ำเนี่ยตรงจุดนั้นจู่ๆเนี่ยเพื่อน
บอกว่าแป๊บเดียวคือน้องจมแล้วแล้วบอกว่าช่วยด้วยแต่ช่วยไม่ทันครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ คนพร้อมกับนักประดาน้ำและอุปกรณ์ครบมือครับ
มีทั้งเครื่องโซน่าสแกน โดรนใต้น้ำ เครื่องสื่อสารใต้น้ำ เรือท้องแบน แล้วก็เจ็ตสกีครับ
ปฏิบัติการค้นหาน้องอาชิวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด
โดยเฉพาะจุดที่น้องอาชิตกน้ำเนี่ยบริเวณหาดทรายกลางแม่น้ำโขง
ใกล้กับท่าจอดเรือบ้านท่ามะเฟืองครับในพื้นที่หมู่สี่ตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
กินพื้นที่ยาวไปถึงเขตอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเหมือนกันนะครับ
ระยะทางคุณผู้ชมคุณมิ้นดูหน้าจอนะฮะไปกลับเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่ากิโลเมตร
ไปและกลับนะฮะ จากการค้นหาทางผิวน้ำวันนี้ยังไม่พบสิ่งผิดปกติ ค่ะ
นายกสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์ครับ นายกเก่งกาจบอกว่า
นักประดาน้ำจากหลายมูลนิธิช่วยกันงมค้นหาต่อเนื่อง
ก็จะเน้นจุดที่เป็นเหมือนกับน้ำวนนะฮะ จุดที่เป็นโขดหิน
จุดที่มีต้นไม้กีดขวางใต้น้ำแล้วบางจุดมีกระแสน้ำไหลแรงแล้วลึกหกเมตร
วันนี้ต้องค้นหากันอย่างละเอียดให้อีกรอบครับจะสแกนค้นหาทุกพื้นที่
แล้วก็ตั้งใจว่าจะจบภารกิจวันนี้ให้ได้ครับ
ใช้เรือสองลำเป็นเรือเร็วนะครับออกลาดตะเวนตรวจสอบตามร่องน้ำตั้งแต่จุดเกิดเหตุนะครับไปถึงอำเภอโพนพิสัย
ระยะทางไปกลับก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
ทีมปฏิบัติการทางน้ำเนี่ยก็มีการดำในจุดที่ต้องสงสัย
ประเภทโขดหินแล้วก็ ต้นไม้
แล้วก็ตรงตำแหน่งเหล่านั้นจะมีกระแสน้ำที่ค่อนข้างที่จะจะแรงหน่อยหนึ่งครับ
เพื่อนสนิทของน้องอาชิครับเรียนอยู่ห้องเดียวกัน
ก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุมาจุดทูบครับ
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอเพื่อนโดยเร็ว

กลุ่มเพื่อนทั้งหมดเจ็ดคนลงไปเล่นน้ำคลายร้อน

แต่ว่าน้องอาชิลงไปเล่นน้ำในจุดที่ลึกกว่า
แป๊บเดียวอะครับเห็นน้องอาชิเนี่ยตะโกนบอกเพื่อนว่าช่วยด้วย
เพื่อนๆจะไปช่วยแต่ไม่ทันคือจมหายลงไปในแม่น้ำโขง
เพื่อนก็ขึ้นมาบนฝั่งเพื่อมาขอความช่วยเหลือคนอื่นๆครับ
หลังจากที่น้องอาชิหายไปเพื่อนๆก็ดูการค้นหามาตลอดนะฮะ
เฝ้าติดตามทีนี้คุณผู้ชมคุณมิ้น มีอยู่วันหนึ่งประมาณตีสอง ค่ะ
เพื่อนบอกว่าตัวเขาเองและพี่สาวน้องอาชิ เหมือนเห็นน้องอาชิมาเข้าฝันครับ
ในฝันเนี่ยลักษณะเหมือนมาเป็นแบบเงาดำผอมแล้วตัวสูง
คือน้องลักษณะรูปทรงก็จะผอมสูงนะฮะ ผมเรียบนั่งอยู่ปลายเท้า
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงจุดที่จมนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าทำไมขึ้นมาได้
ขึ้นมาไม่ได้สักที พี่สาวพยายามส่องไฟดูครับ
แต่เงาดำๆนั้นหายไปเลย แล้วก็เชื่อว่านั่นคือน้องอาชิ
ที่มาส่งสัญญาณบอกอะไรบางอย่างครับ
ตอนนั้นคือคืออยากนอนแล้วหนูก็เลยว่าอาชีอยากได้อะไรก็มาเข้าฝัน
หนูพูดในใจแล้วหนูก็นอนเลย แล้วเขาก็มาเข้าแค่ที่หนูเล่าเมื่อกี้นะคะ
เข้าฝัน แล้วเขามานั่งปลายเตียงเราตอนไหน ใช่

ใช่เพราะว่าตอนนั้นพี่สาวจะไปเข้าห้องน้ำพอดี

พี่สาวก็ตอนนั้นตื่นขึ้นมาพี่สาวก็บอกว่าเออเห็นเห็นเงาสีดำเป็นผู้ชาย
ตัวผอมตัวผอมสูงแล้วก็ผมเรียบมานั่งอยู่ปลายเท้า
ใช่เพราะว่าอาชีจะเป็นคนผมเรียบตัวสูง

ทีนี้พ่อของน้องอาชิแล้วก็ญาติญาตินะครับ
วันนี้นำปลาดุกมาปล่อยที่ริมแม่โขง
แล้วก็นำหมอนเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวน้องอาชิ

เหมือนกับเป็นการเอาชีวิตหนึ่งมาแลกกับชีวิต

จะทำทุกทางที่ทำได้อย่างสุดความสามารถ
แล้วก็ช่วยค้นหาที่ท่าน้ำทุกจังหวัด
ค้นหาไปถึงมุกดาหารก็ทำมาแล้ว
ตอนนี้เริ่มหมดหวัง
คิดว่าอาจจะไม่ได้เจอร่างลูกชายแล้ว
แต่ลึกก็ยังเชื่อว่าทีมกู้ภัย
เขาก็ค้นหาสุดความสามารถแล้วเช่นเดียวกัน
สิ่งที่พ่ออยากจะบอกไปถึงลูกก็คือว่า
พ่อรักลูกเท่าชีวิตของพ่อนะ

อยากจะให้เอาชีวิตของพ่อไปแทน

ฮะ เห็นว่าเอาปลามาปล่อยด้วย

ทำไมถึงต้องทำลักษณะนี้ครับผม
ความเชื่อเป็นยังไง

เอาชีวิตมาแลก

พ่อรักลูกเท่าชีวิตของพ่อนี่นะครับ

ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย

ค้นหาแล้วก็มีการประสานไปยังในอำเภอทุกพื้นที่ริมแม่โขง
ประสานไปยังจังหวัดบึงกาฬจังหวัดใกล้เคียงด้วย
นอกจากนี้ครับประสานไปยังประเทศฝั่งเพื่อนบ้านฮะ
ให้ช่วยค้นหากันอีกทางหนึ่งครับแต่ก็ยังไม่มีเบาะแสใดๆเพิ่มเติมครับ
ในมิติของพื้นที่อำเภอต่างเนี่ยในในในประสานเรื่องของทางฝั่งตรงข้ามนะครับ
เราก็ประสาน เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอำเภอตั้งแต่ตั้งแต่เมืองเมืองพลพิสัยรัตนวาปี
ลงไปโดยตลอดแม้กระทั่งถึงเขตของบึงกาฬ ในขณะเดียวกันเนี่ยกรณีของพี่น้องเพื่อนบ้านเหมือนกัน
ถ้าเขาเกิดเคสเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยทางอย่างกรณีสังคมเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็ส่งไปช่วย
ก็เหมือนกันครับบริบทของความเป็นพี่เป็นน้องตรงนี้มันยังมีอยู่เยอะมากครับท่านครับ
ทางจังหวัดก็ยังคงเดินหน้าค้นหาต่อไปจนกว่าคุณพ่อและคุณแม่น้องอาชิเนี่ยจะล้มเลิกภารกิจนะครับ
ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ขอให้ค้นหาเจอน้องในเร็ววันครับ